ผู้เชี่ยวชาญยืนยันนะคะว่าถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่มีเสื้อผ้าสีดำล้วน
ไว้แต่งกายไว้ทุกข์นะคะสามารถหาซื้อเสื้อผ้าที่สุภาพ
และถูกกาลเทศะมาสวมใส่แทนได้ ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
การไว้ทุกข์ด้วยด้วยเสื้อผ้าด้วยเครื่องแต่งกายอย่างที่ว่าเนี่ย
ต้องยอมรับว่าในสังคมที่มีคนอยู่ด้วยกัน หกสิบ กว่าล้านเนี่ยครับ บางคนมีข้อจำกัดนะครับ
ความพร้อมในการที่จะจัดจัดเครื่องแต่งกายให้ให้พร้อมเพรียงกันเนี่ยไม่ง่ายนักนะครับ
หลายคนความทุกข์เขาไม่ได้แพ้จากเรานะครับ ความเศร้าโศกเสียใจไม่แตกต่างกัน
แต่ว่าเขาอยู่ในฐานะซึ่งซึ่งมีข้อจำกัดซื้อหาไม่ได้
แม้วันนี้คนมีสตังค์ก็ยังซื้อหาไม่ได้เลยนะครับ เพราะเหตุว่าขาดตลาดนะครับ
นายธงทองจันทรางสุผู้เคยเข้าถวายงานปฏิบัติราชการ
ถวายพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ และเป็นผู้มีความรู้และเชี่ยวชาญในด้านราชสำนัก
สะท้อนว่าการแต่งกายไว้ทุกข์แม้บางคนจะไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้าสีดำสนิท
เพราะความพร้อมในการจัดเครื่องแต่งกายของแต่ละคนแตกต่างกัน
แต่เชื่อเหลือเกินว่าความทุกข์ที่พวกเขามีไม่ได้แพ้กับคนที่ใส่ชุดสีดำ
การแต่งกายไว้ทุกข์ของพระสกนิกรชาวไทยเพื่อน้อมถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
สวมใส่เสื้อผ้าสีดำเป็นพื้นฐานใช้สีขาวและเทาสลับได้
แต่งานที่เป็นทางการหรือพิธีการควรแต่งกายด้วยเครื่องแต่งกายสีดำล้วน
การไว้ทุกข์เป็นการแสดงถึงการทำจิตใจให้สงบนิ่ง เสื้อผ้าควรออกแบบอย่างสุภาพและไม่มีลวดลาย
ในส่วนของเครื่องแบบของหน่วยงานให้ใช้ใส่ไว้ทุกข์ได้ เพราะถือเป็นรูปแบบที่เป็นทางการ สงบและสุภาพ
นอกจากนี้เนื้อผ้าต้องไม่บางหรือรัดรูปจนเกินไปและควรเป็นเสื้อแบบมีแขน
ดสวมเสื้อกล้ามเสื้อเกาะอกเสื้อเปิดไหล่และเสื้อสายเดี่ยว
กรณีที่จำเป็นต้องสวมเสื้อที่ไม่มีแขนให้สวมเสื้อคลุมหรือเสื้อสูททับได้เพื่อให้ดูเรียบร้อยขึ้น
เดรสควรมีแขนและไม่เปิดช่วงอกลึกหรือเปิดไหล่
กระโปรงควรเป็นกระโปรงยาวไม่เข้ารูปจนเกินไป หากเป็นกระโปรงบานความยาวต้องคลุมเข่า
กางเกงควรเป็นเนื้อผ้าทั่วไป ขายาวที่ดูสุภาพ หากจำเป็นต้องสวมกางเกงยีน
ควรเป็นกางเกงยีนสีเข้ม หลีกเลี่ยงกางเกงยีนสีซีดและขาด
เวลานี้เป็นเวลาที่ที่เราร่วมใจกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว การที่จะจะช่วยกันทำให้ทุกคนสามารถปฏิบัติในสิ่งที่เป็นความงดงามของวัฒนธรรมไทยได้นั้นก็ฝากช่วยดูแลด้วยครับ
ก่อนหน้านี้พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาเปิดเผยว่า
ประชาชนที่ไม่สามารถจัดหาเสื้อผ้าชุดสีดำ
หรือสีขาวสำหรับสวมใส่ได้ทุกวัน
สามารถแสดงสัญลักษณ์ของการถวายความอาลัย
ด้วยการติดริบบิ้นหรือโบสีดำบนหน้าอกเสื้อ
หรือที่แขนเสื้อด้านซ้ายได้เช่นกัน

คือการคิดดีทำความดีดำรงตนตามแนวพระราชปณิธาน
และคำสอนของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ถือเป็นการแสดงความจงรักภักดีอย่างดีที่สุดแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน